ค่ะก๋วยเตี๋ยวแบบนี้จะกินไหมถามก่อน
เตี๋ยวที่มันดีต่อสุขภาพหายปวดเมื่อย

คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าเคยเอาน้ำปัสสาวะล้างตา

คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อว่าน้ำปัสสาวะนั้น

เพราะว่าล่าสุดมีเรื่องของก๋วยเตี๋ยว
เพราะเพจดังเขาบอกว่าเขาออกมาแฉเคล็ดลับความอร่อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเขาเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะ
โพสต์ภาพอวดว่าเขาใส่น้ำปัสสาวะในน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวไปแล้วมันจะมีสรรพคุณในการรักษาสุขภาพ

คือก็บอกว่าชาวบ้านชาวช่องที่มาทานก๋วยเตี๋ยวร้านเขานะ
กลับไปโอ้โหดีใจกันเป็นแถวเลย
อาการปวดเมื่อยมันหายเป็นปลิดทิ้งเลย
เขาไม่ได้บอกชาวบ้านชาวช่องหรือว่าลูกค้านะ

แต่ต้องดูก่อนว่าไอ้ที่เขาเขียนไปเนี่ย
มันมีคำว่าอิอิต่อท้ายไง
บอกเนี่ยพอผมแอบเอาปัสสาวะผมใส่เข้าไปนะ

ปัสสาวะไปดื่มแล้วมันจะช่วยอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็โพสต์ภาพในการสนทนากันกับกลุ่มลับกลุ่มหนึ่ง
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเขียนข้อความว่าที่บ้านเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยว
คนในชุมชนมากินเยอะกันพอสมควรส่วนมากจะเป็นพวกทำงานก่อสร้าง
กินกันช่วงเที่ยงเห็นพี่หลายคนบ่นปวดเอวบ้างปวดเมื่อยบ้าง
ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็จะแนะนำตรงก็กลัวว่าจะหาว่ากวนตีน
ผมเลยแอบเอาปัสสาวะของผมใส่ไปในหม้อน้ำซุป
ลูกค้าติดกันเพียบเลยครับบอกกันว่าเออกินแล้วหายปวดเมื่อยฮะ
ลงท้ายด้วยอีอีด้วยนะฮะ เกลียดความอีอีมาก
บอกว่าสวัสดีครับปัสสาวะสามารถนำไปใส่อาหารได้ใช่ไหมครับ
พอดีเปิดร้านอยู่แถวกลางเมืองท่าสายให้กับลูกค้า
ความอร่อยและสุขภาพจะดีขึ้นใช่ไหมครับนะฮะแล้วติดแฮชแท็กด้วยว่า
ถ้าบอกว่ามาจากกลุ่มนี้จะใส่ให้เป็นพิเศษโอ้โหน่ากลัวจังเลยนะฮะ
ยังไม่จบคุณผู้ชมเรื่องของปัสสาวะเนี่ยนะ
ที่นิยมขออนุญาตนะเขาใช้ว่านำฉี่มาดื่มกิน
ฉีดใส่หน้ามาหยอดใส่ตา
พร้อมทั้งบอกด้วยว่าสรรพคุณของมันเนี่ยกินแล้วช่วยให้หลับสบาย
คลายเครียดลดความเจ็บปวดรวมไปถึงบำรุงร่างกาย
รวมทั้งถ้าเอาไปฉีดหน้ารักษาสิวฝ้าทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์กว่าวัยด้วย
คือสเปรย์น้ำร่งน้ำแร่ที่เขาใช้กันคือเอาน้ำปัสสาวะมาพ่น
แล้วก็เอาไปแช่ทาเป็นทาแทนครีมทาผิวไปเลย
ทำให้ต่อมามีการถกเถียงกันว่าจริงหรือเปล่าปัสสาวะมีประโยชน์จริงหรือเปล่า
ต้องไปเอาข้อมูลทางการแพทย์มาหน่อยนะ
เรื่องนี้ทางออยหรือว่าองค์การอาหารและยาออกมาเตือนแล้วนะครับว่า
ยังไม่มีงานวิจัยที่เชื่อถือได้รองรับเลยว่า
การกินฉี่หรือปัสสาวะรักษาโรคได้
แล้วการกินฉี่หรือปัสสาวะนั้นอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายก็ได้
เพราะว่ามันขับของเสียออกมาใช่ไหม

เรามาถึงในยุคที่ต้องกินฉี่เพื่อรักษาโรคกันได้อย่างไร
เพราะฉี่เป็นของเสียในการขับออกจากร่างกาย
ส่วนประกอบส่วนใหญ่เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์มันคือน้ำ
แต่หากถามว่ากินแล้วตายไหม

แต่ถามว่ารักษาโรคได้ไหม
เขาก็เลยบอกว่ากินยาแผนปัจจุบันหรือว่าไปหาหมอแผนไทยดีกว่ามั้ง
มันคงรักษาได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยกว่าการกินฉี่อย่างแน่นอน
ย้ำว่ายังไม่มีงานวิจัยตัวไหนออกมายืนยันได้ว่าปัสสาวะหรือฉี่นั้นรักษาโรคได้
อันนี้ย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วก็เป็นความเชื่อของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
แล้วก็ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าเขาใส่จริงหรือไม่จริง

เดี๋ยวจะพากันกลัวแล้วก็ไม่กล้ากินก๋วยเตี๋ยวกันไป